สนับสนุนโดย คุณาลัยสร้างพื้นที่สร้างความสุข
คุณผู้ชมครับมาถึงวินาทีที่จะชี้ชะตาของครอบครัวพี่แพรวาจากจังหวัดสระแก้ว
กับการตอบคำถามสี่ข้อแล้วนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
พร้อมที่จะฟังคำตอบไหมครับ

พร้อมแล้วมาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลย
เลือกฟังเฉลยเรื่องแรกจากเรื่องจังหวัดสะแก้วครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วัดถ้ำเขาชะกัน อยู่บนทางหลวงหมายเลขใด

แพรวาเลือกตอบตัวเลือกที่สองหมายเลขสามหนึ่งเจ็ดซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อแรก ห้าพันบาท

วัดถ้ำเขาชะกันนี้นะครับตั้งอยู่บนเขาชะกันนะครับ
เป็นภูเขาหินปูนที่มีความโดดเด่นลักษณะพื้นผิวของหน้าผาคล้ายผ้าม่าน
บนภูเขามีถ้ำน้อยใหญ่มากถึงสิบสองแห่ง
ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดก็คือถ้ำทะลุ
ที่ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปให้นักท่องเที่ยวได้มาสการะ
อยู่ริมทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเจ็ด สระแก้วจันทบุรี
เดาไปในทิศทางที่ถูกค่ะเออทำได้ด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นได้รับทุนไปต่อชีวิต

พร้อมแล้วมาฟังเฉลยข้อที่สองกันต่อเลยนะฮะ
ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องดารานักร้องครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มิคทองระยะเกิดเดือนอะไร

ซึ่งน้องมายเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
กันยายนเป็นคำตอบที่
ผิด

เกิดวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน

นะครับปัจจุบันอายุยี่สิบห้าปี
อันนี้เพิ่งผิดข้อเดียวนะอย่าเพิ่งใจเสียนะฮะ

ยังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนได้อีก

ขอให้ข้อที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้ต้องถูกเท่านั้นนะครับ
ถึงจะมีโอกาสลุ้นเงินแสนได้
ถ้าอย่างนั้นผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องของน้องต้น

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ชนะทิพย์สงกระสิน เริ่มซ้อมฟุตบอลจริงจังครั้งแรก

น้องต้นเลือกตอบ ตัวเลือกที่สองสี่ขวบ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ชนะทิพย์เริ่มซ้อมฟุตบอลแบบจริงจังนะครับตอนสี่ขวบ
โดยมีคุณพ่อกล้องพบสงกระสินเป็นโค้ชคนแรก
เอาละครับครอบครัวนี้นะครับตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
จะได้เงินแสนหรือไม่ได้ขึ้นอยู่กับข้อนี้แหละครับ
เรื่องนี้เรื่องที่คุณพ่อใจเป็นคนตอบนะครับ
มาฟังเฉลยไปพร้อมกันเลยนะฮะ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เจ้าชายสิทธะ ทรงผนวด ที่ริมฝั่งแม่น้ำใด
ข้อสามครับแม่น้ำคงคาครับ
ใจเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
แม่น้ำคงคาซึ่งเป็นคำตอบที่

เจ้าชายศิษฐะทรงพนวทที่ริมฝั่งแม่น้ำใด

ผิดนะ

เจ้าชายสิทธะ

ทรงออกผนวดในวันที่

ลาหุนประสูจน์พระองค์ทรงม้า

ทกะออกผนวดโดยมีนายชนะ

เสด็จนะครับทรงตัดพระเกษา

เพื่ออธิษฐานเพศบรรพชิตริมฝั่งแม่น้ำ

มา พ่อพูดไปข้อแรกเลย

ครัวของพี่แพรวา

ชีวิตได้ในวันนี้หนึ่งหมื่นบาท

เจ้าชายศิษฐะทรงพนวทที่ริมฝั่งแม่น้ำใด

วัลตรงนี้ครับจะเอาไปใช้ตรงส่วนไหนกันก่อนนะครับ
ค่าเดินทางพาน้องไปรักษาค่ะ เพราะว่าเดือนหนึ่งสี่ครั้งค่ะหมอนัด
ครั้งหนึ่งเวลาออกจากบ้านเนี่ยเงินเป็นประมาณสักเท่าไหร่นะคะ ถ้า
ถ้าไป ไปเช้าเย็นกลับอย่างนี้ไปไปให้เคมีกับวินไปเช้าเย็นกลับก็ประมาณพันสองพันสามค่ะ

ค่ะแต่ถ้าไปนอนให้ คีโมก็อยู่ห้าถึงแปดวันค่ะ
คุณผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าขอน้ำใจจากคุณผู้ชมที่อยู่

เพราะผมเชื่อครับว่าแฟนรายการเกมต่อชีวิต
เคสหลายคนเหลือเกินที่มาในรายการของเรา
เขาสามารถกลับไปลืมตาอ้าปากได้

ถ้าเราช่วยอีกหนึ่งชีวิต

เท่ากับต่อลมหายใจของคนทั้งหมดเลย
ถ้าเผื่อว่าใครที่พร้อมพร้อมที่

ช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมรายการในวันนี้ครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลสูงสุดหนึ่งล้านบาททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองในเกมต่อชีวิต

เงินหนึ่งหมื่นบาทมีค่าสำหรับแม่มากค่ะ
แม่จะเก็บไว้เป็นค่าเดินทางพาน้องไปรักษาต่อค่ะ
ผมดีใจมากเลยครับที่ได้เงินหนึ่งหมื่นบาท
วันนี้ไปผมจะไปรักษาครับ
กลัวกับแม่จนโดน